แวบมารวดเร็วทันใจมากเลยนะคะหมอไก่

ราวกับมีเวทมนต์โผล่วบออกมา

น่าจะตกใจคุณชนะก่อนนะคะหมอไก่

เรียกได้ว่าตกใจสองเด้ง
วันนี้หมอไก่นะคะไม่ได้มามือเปล่า
มาพร้อมกับวัตถุมงคลที่จะมามอบให้กับผู้โชคดีวันนี้

จากวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพระกริ่งเนี่ยต่างจาก

พุทธคุณเนี่ยก็คือเสริมดวงในเรื่องของพวกการงานนะคะ
การค้าขายให้หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า
มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ
หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าพระกริ่งเนี่ยต่างจากพระเครื่องธรรมดายังไงยังไงบ้าง
พระกิ่งเนี่ยก็คือสมชื่อเลยก็คือมีเสียงกลิง

ใช่ค่ะก็คือเราต้องเขย่าจะมีเสียงกลิง
อันนี้คือที่มาที่เรียกว่าพระกริ่ง
คือมีเสียงกริ่งจะทำให้เรามีชื่อเสียงโด่งดังกังวาน
ใช่ค่ะแต่ว่าจะมีวิธีการบูชาด้วยนะคะ
ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเขย่ากลิ่งด้วยนะ

ค่ะโอเคเดี๋ยวให้หมอไก่บอกสักครู่เดียว
แต่ว่าก่อนที่เราจะพูดถึงวิธีการบูชาหรืออะไรต่างเนี่ย
เราจะมาให้หมอไก่พูดถึงเคล็ดลับหนุนดวงในโค้งสุดท้ายปลายปีแบบนี้
สำหรับใครที่ทำธุรกิจแล้วแหมมันซบเศร้าเหลือเกิน

หลายคนเนี่ยมาบ่นกับดิฉันว่าอุ้ยงานเงียบนะ

ตบปั๊บปั๊บปั๊บตบแมลงวันกันเพลินเลย
แต่ว่าแถวนี้ต้องตบแมลงโม้มาจากคุณชนะ
เดี๋ยวช่วยตบได้ค่ะ นะคะ
อย่างแรกเลยนะคะก็คือให้คุณไปทำบุญตักบาท

สมมุติว่าคุณใบตองเกิดในวันจันทร์
ก็ให้คุณใบตองไปตักบาทในวันจันทร์ทั้งหมดสามครั้ง ครับ
จันนี้จันหน้าและจันถัดไป

ให้แบบว่าต้องไปทำธุระไม่สะดวก
แบบว่าต้องติดต่อแบบสามครั้งก็อาจจะเว้นไว้สักจันหนึ่ง
แต่ว่าถ้าเว้นสักสองจันทร์ควรจะเริ่มต้นนับใหม่

อย่างบ้านดิฉันอยู่ไกลมากพระมาไม่ถึงเลย
อยู่แบบประมาณป่าละเมาะเลยชายป่าเลยอะไรอย่างนี้

ก็ให้ไปทำบุญที่วัดไปถวายสังกฐาน

สมมุติว่าคุณชนะเกิดในวันพระหัส

ก็ให้คุณไปทำบุญถวายสังกฐานในวันพระรหัสบดี

เป็นการเสริมดวงชะตาเหรอคะ
ใช่ค่ะให้ดวงชะตาเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ครับ

เขาเรียกว่ารับลาบไม่ได้ในทางโหราศาสตร์
แบบนี้นี่เองก็คือไปทำบุญแหละใครเกิดวันไหนก็ตั้งใจทำบุญในวันเกิดของตัวเองนะคะ
แล้วสำหรับคนเกิดแต่ละวันเนี่ยมันก็มีวิธีการทำบุญที่แตกต่างกันออกไปด้วยเหรอคะ
อ่านะคะหลังจากที่คุณเนี่ยไปทำบุญตักบาตรหรือ ว่าถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะค่ะ
ก็ให้ไปทำบุญตามวันเกิดของตัวเองนะคะเริ่มกับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนเลยนะคะ
คนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยแนะนำว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง

ใช่ค่ะเพราะว่าในหลักโหราศาสตร์เนี่ยเขา เรียกว่าดาวอาทิตย์ก็คือดาวเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง นะคะ ค่ะ อ่าฮะ
ยิ่งทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างก็ยิ่งเหมือนกับเติมไฟให้กับตัวเอง

ใช่ค่ะหรือว่าเป็นการถวายปัจจัยค่าไฟให้วัดก็ได้ ค่ะ

หรือว่าเป็นการช่วยเหลือพวกคนที่เขาพิการทางสายตาก็ได้นะคะ

ใช่ค่ะเพราะว่าในทางโหรศาสตร์เนี่ยสายตาก็คือดาวอาทิตย์

ต่อมานะคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ
แนะนำว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ อ่า อืม
น้ำเนี่ยเช่นการถวายปัจจัยค่าไฟค่าน้ำให้วัด

น้ำปานะนี่ก็คือน้ำผลไม้
น้ำผลไม้ที่มีขนาดลูกเล็กกว่ากำมือ
นะคะ ผลผลเล็กกว่ากำมือ น้ำผลไม้ที่ผลเล็ก กำมือ
ใช่เช่นพวกน้ำอังุ่นอะไรพวกนี้

ใช่เพราะว่าดิฉันเคยอ่านเหมือนกันว่า
บางคนเนี่ยเขาบอกว่าไม่แน่ใจว่าการถวายน้ำปานะเนี่ย
ขอบเขตของน้ำปานะจริงแล้วเนี่ยคือแบบไหน
บางคนบอกว่าจะเป็นพวกนมถั่วเหลือง

ไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นน้ำผลไม้

ไม่มีเนื้อและผลเนี่ยขนาดเท่ากับมือไม่ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่ากำมือใช่ค่ะไม่ผ่านความร้อน
อันนี้คือน้ำปานะที่แท้จริง

โอ้สำหรับคนเกิดวันจันทร์ผ่านไป

ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายชีวิตสัตว์
เช่นแบบว่าไปถ่ายชีวิตโคกระบือก็ได้นะ

ถ้าสมมติว่าคุณถ่ายชีวิตสัตว์ชนิดไหนแล้วเนี่ย
ไม่ควรจะไปทานสัตว์ชนิดนั้นอีก

ขนมจีนปลาช่อนเนี่ยควรจะงดไปเลย
งดงดตลอดไปเลยหรือว่าเฉพาะวันนั้นช่วงนั้นยังไงดีคะ

เอามาดูคนเกิดวันพุธบ้างต้องทำบุญยังไงคะ

อย่างตอนนี้เนี่ย เอ่อ ทางต่างจังหวัด

ใช่ค่ะเราอาจจะไปบริจาคพวกข้าวสารอาหารแห้งของที่สามารถกินได้ทันที
ให้กับพี่น้องชาวไทยที่กำลังประสบปัญหาอุทธกภัยอยู่

คนที่เกิดในวันพระหัสเนี่ยแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา
เพราะว่าดาวพระรหัสคือดาวครูนะคะ
เหมือนเวลาที่เราไหว้ครูเนี่ยเราก็ต้องไหว้ในวันพระหัสบดี
ใช่ค่ะเช่นแบบว่าไปบริจาคพวกทุนการศึกษาก็ได้นะคะ

สมมุติว่าเรามีหนังสือเยอะเราอาจจะไปบริจาคให้พวกห้องสมุดก็ได้
เพื่อเป็นความรู้ให้กับสาธารณชน
ค่ะแบบนี้ก็ได้เกี่ยวกับตำราเรียนหนังสือต่างได้หมดเลยนะฮะ

วันศุกร์ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าอาพร
เช่นการถวายผ้าไตจีวรหรือว่าถ้าสมมติว่ามีเสื้อผ้าเยอะ

ใช่ค่ะกับคนที่เขาแบบต้องการเสื้อผ้าแต่เขาขาดแคนทุนทรัพย์อะไรพวกนี้
อีกวันหนึ่งฮะ
วันเสาร์นะคะ แนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโลงศพ ครับ
หรือว่าการบริจาคผ้าดิบหรือว่าผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีพวกเครื่องสำอางที่ไม่ใช้แล้วหรือว่าหมดอายุ
ก็สามารถไปบริจาคให้แต่งหน้าศพได้

ก็เป็นเคล็ดลับการทำบุญหนุนดวงชะตาประจำแต่ละวันนะคะ
อาทิตย์ถึงวันเสาร์เลยก็ไปเลือกทำบุญกันได้นะคะ
ยังไม่หมดนะยังมีเคล็ดลับในการเสริมดวงห่วงจุ้ยร้านค้าอีกด้วย

ต้องเสริมดวงห่วงจุ้ยร้านค้ายังไงบ้าง
ในเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ
เพราะว่าเวลาที่เราอยู่ที่ร้านค้าหรือว่าอยู่ที่บริษัทของเราเนี่ย
เราอยู่นานยังไงก็ต้องเกินแปดชั่วโมงอยู่แล้วนะคะ
ถ้าสมมุติว่าสิ่งไหนที่เราอยู่นานเนี่ยมันย่อมมีผลกับตัวเรา
อย่างแรกเลยที่สำคัญมากเลยก็คือร้านค้าหรือว่าบริษัทของเราเนี่ยโดยเฉพาะข้างหน้า ค่ะ
ควรจะโล่งสะอาดสว่าง

ใช่ค่ะเพื่อเป็นการกระตุ้นพลังหยางให้มีลูกค้าเนี่ยอยากจะเข้าร้านมากขึ้นนะคะ
สังเกตได้อย่างร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่แบบเขาขายดีขายดีมากที่สุดในประเทศไทย

ใช่ค่ะสังเกตไหมว่าเขาติดหลอดไฟไว้เยอะมาก

ค่ะ ก็เป็นฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งสำหรับร้านค้าต้องสะอาดโล่งนะคะ ค่ะ ครับ
แล้วก็ต้องมีวิธีการบูชาอะไรต่างด้วยไหมคะ อ่านะคะ
แน่นอนว่าร้านค้าหรือว่าหลายบริษัทเนี่ยก็ย่อมมีเรื่องของการบูชาพระหรือว่าบูชาเทพเจ้า
แต่ว่าอย่าให้มากจนเกินไป
มากจนกลายเป็นแบบสารเจ้า

ไหว้ จะไม่แน่ใจว่าเข้าวัดหรือมาซื้อของนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพระหรือว่าเทพเจ้าเนี่ย ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขา ค่ะ
ถือว่าเป็นพลังหยิน หยินนี่คือความนิ่งพอ ยิ่งตั้งก็ยิ่งนิ่งยิ่งตั้งเยอะๆลูกค้าก็ยิ่งหาย เพราะมัน นิ่งไง อ่าใช่ค่ะ ครับอืม ยิ่งนิ่ง เกินไป อ๋อ อันนี้ เพราะฉะนั้นหยินกับหยางมันต้องสมดุลอืม ครับ ค่ะเป็นความ สมดุลกันนะคะ อ่าใช่ค่ะ เอาก็เลือกบูชาแค่องค์เดียวหรือนิดเดียว ก็พอ อ่า อ่า
และสำหรับราศีที่มีเกณฑ์รับทรัพย์แบบ

ราศีกรกฎคือดวงดีมีเกณฑ์รับทรัพย์แบบนับไม่ถ้วนเลย

ชาวราศีกรกฎนะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเจออุปสรรคมาเยอะ

จะลงทุนหรือว่าจะทำการค้าอะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดี
อีกราศีหนึ่งเนี่ยก็คือชาวราศีพฤกษก

ตอนนี้เขาเรียกว่าดวงกำลังก้าวหน้าแบบขั้นบันไดไปได้เรื่อย

ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฟังหมอไก่เอาไว้ตัวเองเนี่ยก็ต้องลงมือทำอย่างจริงจังด้วย
ไม่ใช่ว่ารอแต่ดวงจะพึ่งดวงอย่างเดียวนอนรอตอนฝนตกไม่ได้
ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะจัดฮวงจุ้ยหรือทำบุญอะไรก็แล้วแต่ลงมือทำด้วยก็จะประสบความสำเร็จนะคะ
ผู้โชคดีท่านแรกก็คือคุณพวงเพชรเงาสมรูปค่ะเกิดวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้า
ถามมาเรื่องการงานสุขภาพและโชคลาภค่ะ
ในเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะการงานเนี่ยในช่วงนี้จะมีแบบทั้งงานใหม่งานเก่าเข้า มามารุมมาตุ้มเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยโอ้โหทั้งงานเก่างานใหม่มาเนี่ยอาจจะรับไม่ทันรับไม่ไหวนะคะ
และงานเนี่ยอาจจะแบบมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขบ้างนะคะ
แต่ว่าก็พอผ่านไปได้ไม่ใช่แบบปัญหาอะไรใหญ่โตนะคะ
แล้วก็ควรจะระวังในเรื่องของปัญหากับพวกเพื่อนร่วมงาน

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าแต่งงานแล้วระวังจะเจอรักซ้อนในที่ทำงาน
ระวังที่หมอไก่อยากจะเตือนไว้ใช่ไหมคะแล้วเรื่องของสุขภาพล่ะคะ ค่ะ ครับ ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าสุขภาพเนี่ย ควรจะระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคเก่า
สมมุติว่ามีโรคประจำตัวหรือว่าโรคเก่าที่เคยเป็น

แล้วก็โรคเกี่ยวกับเรื่องของพวกความเครียดกระดูกเส้นเอ็นเส้นประสาทเนี่ย
ควรจะระวังไว้ค่ะใช่ค่ะ

ควรจะเน้นการเก็บออมเป็นหลักนะคะ

ก็คือเรื่องของเพื่อนหรือว่าเรื่องของญาติเนี่ย

ผ่านไปแล้วสำหรับคุณพวงเพชรนะคะยินดีด้วยนะ
และท่านที่สองนะคะที่โชคดีก็คือคุณ

แล้วก็จะได้บ้านอีกหลังไหมอยากอยู่ร่วมกับลูกค่ะ อ่านะคะ

พื้นฐานดวงชะตาเนี่ยคุณเป็นคนที่รักครอบครัวนะ

คุณแบบทำทุกอย่างเกิดมาเพื่อครอบครัวเกิดมาเพื่อคนอื่น
แต่ว่าคนในครอบครัวเนี่ยแบบไม่ค่อยเข้าใจกัน
แล้วบางทีลูกหลานก็อาจจะแบบมีอีโก้

ก็เลยทำให้แบบอาจจะมีปัญหาบ้าง
แต่ก็ไม่ได้รุนแรงมากอาจจะแบบจิกกัด
ทำให้แบบเราไม่สบายใจบ้างแต่ก็ไม่ได้รุนแรง
ถึงขนาดแบบทิ้งหายไปไหนอะไรอย่างนี้
จริงก็รักกันแหละแต่ว่าวิธีการแสดงออกค่ะ
แต่ละครอบครัว ถูกต้อง ไม่เหมือนกัน เออ

สุขภาพเนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกภูมิแพ้โรคเกี่ยวกับพวกลำคอไซนัสอะไรพวกนี้
แล้วอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับพวกช่วงท้องประมาณช่วงท้องน้อยลงไป
อาจจะต้องระวังนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังเนี่ย
ในเรื่องของการขับรถขับลาการเดินทางหรือว่าการเดินเหิน

ช่วงนี้ให้ระวังอุบัติเหตุ ใช่แล้วค่ะแล้วก็จะได้บ้านอีกหลังนึงไหม ต้องมีสตินะ
อยากจะอยู่ร่วมกับลูกที่คุณนัทพรถามมาอันนี้มีโอกาสไหมคะ?
ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่
ต้องรอไปก่อนนะคะอาจจะเป็นช่วงประมาณปีหน้า
ส่วนในเรื่องของลูกนะคะคือดวงเนี่ยต้องห่างไกลจากลูก

หา ลิ้นกับฟันเป็นธรรมดานะคะ
ก็ยินดีด้วยสำหรับคุณนัทพรนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านท่านสุดท้ายได้แก่คุณ
วันลบวงเครือวันนะคะเกิดวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน
ถามมาเรื่องของสุขภาพและโชคลาภค่ะ
อาอาจจะต้องระวังนะคะในเรื่องเกี่ยวกับพวกเบาหวานนะคะ

แต่ว่าไม่ได้รุนแรงนะคะอาจจะแบบว่าแนะนำให้คุณบรรลบเนี่ย
ไปทำการตรวจสุขภาพก่อนโดยเน้นปัจจัยเหล่านี้ที่ดิฉันว่าไป
ส่วนในเรื่องของโชคลาภค่ะมีโอกาสได้เหมือนกัน
จะได้ลาบจากการเดินทาง อ่าเช่นแบบว่าเดินทางไปเที่ยว เดินทาง
แล้วก็แบบไปเสี่ยงดวงอะไรอย่างนี้ก็มีโอกาสจะได้
อยู่กับบ้านไม่ได้ค่ะต้องเดินทางถึงจะได้โชคได้ลาบนะคะ
ยังไงก็ยินดีกับสามผู้โชคดีที่ได้ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ด้วย
รวมไปถึงอย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นว่าวันนี้หมอไก่มีวัตถุมงคลมาให้สามผู้โชคดี
นั่นก็คือพระกิ่งค่ะจากวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ
วัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยโอ้โหเป็นวัดที่แบบเก่าแก่โบราณมาก
ตั้งแต่แบบสมัยอายุทยานู่นนะคะ
การที่แบบว่าได้บูชาเนี่ยถือว่าเป็นแบบมงคลกับชีวิตมาก
วิธีการบูชา ได้ไปแล้วยังไงบ้างคะ อ่านะคะอ่า
อย่างแรกนะก็คือควรจะอยู่ที่เงียบสงบก่อน

ไม่ใช่แบบใจอุ้ยจะคิดว่าจะไปนู่นไปนี่
นะมีคนโทรศัพท์เข้ามาอยู่ตลอดเวลาหัวใจมันไม่สงบสุขเลย
แนะนำว่าให้ทำใจให้สงบสุขก่อนนะคะแล้วก็อยู่ในที่ที่เงียบนะคะ
จากนั้นเนี่ยเชิญหลวงพ่อขึ้นมานะคะพนมมือ
หันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็คือหมายถึงว่าเป็นทิศที่แบบว่ารุ่งเรือง
จากนั้นทำการท่องนโมท่องนโมสามจบ
แล้วก็ท่องคาถาบูชาหลวงพ่อซึ่งเราจะมีให้ไปกับหลวงพ่อด้วย
ไม่ต้องกลัวว่าท่องไม่ได้นะคะจากนั้นเนี่ยอธิษฐานบอกชื่อวันเดือนปีเกิดของเรา
แล้วก็อธิษฐานในสิ่งที่เราอยากจะได้ ปรารถนาสิ่งแรกมีโอกาสที่จะเป็นจริงมากที่สุดค่ะ
และที่สำคัญ ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือพระกิ่งเนี่ยเราต้องทำการเขย่า

ตอนขอพรหรือว่าขอเสร็จแล้วเขย่า

ขอพรเสร็จปุ๊บกริ้ง
ใช่ค่ะเหมือนกับเวลาที่เราไปไหว้พระตามวัดใช่ไหมคะเราก็ต้องมีการตีละครั้ง

ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าให้เบื้องบนเนี่ยท่านรับทราบคำอธิษฐานของเรา

ความศักดิ์สิทธิ์จึงจะบังเกิด
แบบนี้นี่เองก็ยินดีกับสามผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ในวันนี้ด้วยนะคะ
ส่วนใครที่ยังไม่ได้เป็นผู้โชคดีอย่าเพิ่งเสียใจไปติดตามกันไป
ยาวแบบนี้ก็จะพบกับหมอไก่เป็นประจำทุกวันศุกร์นะ
แล้วก็วันนี้ขอบคุณหมอไก่มากค่ะ